เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ
กลางสี่แยกหน้าโรงเรียนทานทิพย์ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
เป็นรถเก็บขยะของเทศบาล
ชนกับรถที่เป็นรถกู้ภัยคือชนกันกลางแยกเลยค่ะ
เพราะดีนะคะที่เหตุการณ์นี้เนี่ยมีแค่คนบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะไปดูภาพเหตุการณ์เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิด
สังเกตดูนะคะทางฝั่งขวามือคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นว่านี่
พุ่งมาชนกันแบบนี้เลยค่ะนี่คือสี่แยกโรงเรียนทานทิพย์
ถนนหนองข้างคอกถนนบายพาสตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
รถเก็บขยะของเทศบาลเขาเปิดไฟเลี้ยวอะค่ะแล้วก็เคลื่อนรถไปได้ประมาณหนึ่ง
รถกู้ภัยตรงมา ไม่ได้เปิดไฟหน้ารถด้วยนะคะแล้วก็พุ่งชนกันแบบนี้ค่ะ
เก็บขยะก็เสียหลักพลิกคว่ำ พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
รถเก็บขยะของเทศบาลเมืองบ้านสวนเนี่ยพลิกคว่ำตะแคงขวาอยู่
รถกระบะที่เป็นรถกระบะของเจ้าหน้าที่กู้ภัยติดสติ๊กเกอร์ข้างรถสังกัด
กู้ภัยมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐก็อยู่กลางสี่แยกเลย
สภาพหน้ารถคือพังกระจกหน้าแตก ผู้โดยสารที่มาในรถกู้ภัยก็ช่วยเหลือ
เอาตัวเองออกมาได้จากตัวรถทั้งหมดหกคนนะคะก็ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาล นายชินวัฒน์เลิศพันธ์อนันต์สุข
คนนี้เป็นคนขับรถเก็บขยะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ได้มีการไปสอบถามเจ้าที่อาสากู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์
นายอุดมศักดิ์พิจคาเขาก็ได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็ให้ข้อมูลได้
เขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุนะคะเขาไปส่งผู้บาดเจ็บคนนึง
ที่โรงพยาบาลชนบุรีแล้วก็รถกำลังกลับไปประจำจุด
ที่ปั๊มปตทหนองไม้แดงระหว่างทางเขาอยู่ในรถ
เขาไม่เห็นเหตุการณ์เพราะว่าตัวเองนอนพักสายตา
อยู่ที่บริเวณกระบะท้ายมารู้ตัวอีกที
ก็รถพุ่งชนอย่างแรงแบบนี้แล้วอะค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ประมาณก่อนห้านาทีผมนอนลงในกระบะ

จุดอยู่ปั๊มปตทหนองไม้แดงครับ
อ๋อ ไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาลแล้วก็จะกลับมาจุด

มาถึงก็เราเอนหลังอยู่กับเบาะหลัง

มันยังไงมันมันบอกไม่ถูก
เราไม่รู้เราไม่เห็นเหตุการณ์

ด้านกำนันตำบลดอนหัวล่อนายมนตรีไตรรักษ์
ซึ่งเป็นประธานหน่วยกู้ภัยธรรมรัศมีมณีรัตน์
บอกว่าเหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บเจ็ดคน
เป็นเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยหกคนนะคะ
แล้วก็อีกคนนึงเป็นคนขับรถเก็บขยะหนึ่งคน

สาเหตุตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดต้องรอทางเจ้าหน้าที่

แล้วก็ไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ก็จากนี้ไปจะมีการอบรมทบทวนการขับขี่
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้อีก